ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยก่อนเกมที่จะพบกับฟิลิปปินส์ช่วงเย็นวันนี้นะคะ
โดยซิโก้ก็บอกว่าการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะจะไม่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมายในการเก็บ สาม คะแนนค่ะ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะคะ
การปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นจะไม่ส่งผลกระทบต่อฟอร์มโดยรวม
เพราะว่านักเตะทั้งหมด ยี่สิบสาม คนสามารถทดแทนกันได้หมด
แต่ว่าเป้าหมายสำคัญก็คือการเก็บสามคะแนนเต็ม ในเกมนัดนี้ค่ะ
โดยเทรนเนอร์ทีมช้างศึกก็เปิดเผยอีกนะคะว่า
แข่งทั้งสามทีมในรอบแรกมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน
การจับทัพสองเกมก่อนหน้านี้กับอินโดนีเซียและสิงคโปร์ก็เลยไม่เหมือนกันค่ะ
เช่นเดียวกันกับเกมนัดสุดท้ายกับฟิลิปปินส์นะคะก็ต้องมีการเปลี่ยนผู้เล่นเพื่อความเหมาะสม
แต่เชื่อว่าการเจอกับเจ้าภาพร่วมวันนี้เป็นเกมที่หนักแน่นอน
เพราะว่าฟิลิปปินส์ต้องการสามคะแนนเพื่อโอกาสเข้าสู่รอบตัดเชือกค่ะ
ด้านฟริลยังอัสแบนกัปตันทีมชาติฟิลิปปินส์
ซึ่งทำไปแล้วหนึ่งประตูในนัดที่เสมอกับอินโดนีเซียสองประตูต่อสอง
ครองสถิติดาวซันโวสูงสุดที่จำนวน สี่สิบสาม ประตู
เชื่อว่าทีมชาติฟิลิปปินส์มีโอกาสที่จะเอาชนะทีมชาติไทย
เพราะว่าแนวรับทีมช้างศึกมีปัญหากับลูกกลางอากาศ
เห็นได้ชัดกับเกมแรกที่ถูกอินโดนีเซียยิงได้ถึงสองประตู
โดยอดีตนักเตะเยาวชนของเชลซีก็เชื่อนะคะว่านัก
เตะของฟิลิปปินส์จะลบสถิติเอาชนะทีมไทยให้ได้ครั้งแรก
ในทวนาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบรอง
สมัยที่สี่ติดต่อกันค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ
แกรมนัดสุดท้ายกลุ่ม เอ วันนี้ สอง คู่แข่งขันพร้อมกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
สิงคโปร์พบกับอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ค่ะ